มาที่นี่ที่ปราจีนบุรี
โอ้โหเจ้าแม่ออกมาทำให้ประชาชนแถวนั้นหนาวเลย

เจ้าแม่สายเดี่ยวออกอารวาส

ยิ่งตอนนี้ยิ่งคึกคัก

คนที่เขาดูข่าวเราไง

ที่บอกว่ามีคนเอาเสื้อสายเดี่ยวไปถวาย ตอนนั้นมีแค่ชุดเดียวนะ ตอนนี้มีเป็นสิบสิบชุดแล้ว กับกางเกงยีนขาสั้นไปถวายเจ้าแม่ ชุดเดียวสีแดงสีบานเย็น อ่า
มีคนเอาไปให้สายเดียวนี่มีเยอะ จัดหนักจัดเต็ม ที่จัดหนักเพิ่มอีกก็มีเกาะอกด้วย นี่นี่นี่นี่
มีเว้าหลัง เซ็กซี่มาก เว้าหลังก็มี บอกเลยถูกใจเจ้าแม่ยิ่งนัก ทำไมถึงถูกใจ
ทำไม เขาบอกว่าเจ้าแม่มาปรากฏกายให้กับคุณคุณป้าท่านหนึ่งได้เห็น
บอกว่าจริงเหรอ จริงไม่รู้ว่ามาเพราะถูกใจมาเพราะอะไรกันแน่เราเลยต้องไปถามคุณป้าคนนั้น
คุณป้าที่เขาบอกว่าตัวเองเห็นเจ้าแม่ คุณป้าคนนี้ครับ คุณบุญจันทร์วงบาท
เธอเล่านะช่วงต้นเดือนที่แล้วไปถางย่าไงเพื่อปรับพื้นที่สำหรับปลูกผัก
ซึ่งแปลงนาที่ตนถางก็ติดกับต้นตะเคียนนั่นแหละใกล้กัน
ขณะที่ถางย่าอยู่เฮ้ยได้ยินเสียงสุนัขหอนมาจากในป่า
หอนหลายทีไหมอะ เอาเอาเอา หอนสองทีเองเหรอ เอาเอา สามแล้วนะ ไม่ต้อง
ทำอะไรแล้ววันนี้หอนทั้งวัน แต่ มันแบบหอนตอนกลางวันแสกๆอะพอแล้วแค่สามที พอ
ใช่ตอนนั้นคุณป้าอยู่กับเพื่อนก็เลยบอกกันคุยกันป้าบอกว่าเอ้ยเพี้ยนถ้าไม่ดีแล้วกลับดีกว่า
แต่เพี้ยนบอกว่าเฮ้ยในเมื่อเราได้ยินแบบนี้เราต้องไป ไปพิสูจน์ดูว่าข้างในป่านั้นมีอะไรกันแน่ ไปไหนอะ
ก็ชักชวนกันเดินไปที่ต้นตะเคียนด้วยระหว่างนั้นที่กำลังเดินกันอยู่เพื่อนไม่เห็น
ค่ะแต่ป้าแกเห็นป้าคนนี้แกบอกว่าแกเห็นหญิงสาวยืนกอดอกอยู่อืม
ตอนนั้นป้าไม่คิดอะไร ป้าวิ่งอย่างเดียว ค่ะ ป้าบอกว่าไม่คิดเพราะว่าป้าคิดไม่ทันแล้ว
ขาป้าไปแล้ว ป้าเดินอ้าวอ้าวอ้าวไม่รอเพื่อนแล้ว ยังไงเนี่ย
แล้วต่อมาอีกวันคุณชิสาระหว่างที่คุณป้าท่านเดิมกำลังขับรถไปส่งของในตลาดช่วงเช้ามืด
แกเห็นแสงไฟสีแดงที่บริเวณต้นตะเคียน อันนี้ป้าก็ไม่คิดอะไรเหมือนกัน ค่ะ
ป้าก็บิดเครื่องเลย วุ้นไปเลย ป้าคนเดิมเจอจุดเดิมอีกแล้ว สองทีติด
ขนลุกหมดแล้ว อันนั้นคือความเชื่อของเขานะของคุณป้าเขานะทีนี้แหละ
มันฮือฮาเพราะคุณป้าเขาก็ไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟัง

สุดท้ายครับคนในหมู่บ้านเขาก็เลยไปเชิญร่างทรงมาประกอบพิธี

ในเมื่อมีคนเจอแบบนี้เราก็ต้องทำพิธีให้สบายจิตสบายใจ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานในวันนั้นที่มาขอขมาแล้วก็ขอพรกับเจ้าแม่เนี่ย
ร่างทรงคนนั้นนะเขาเขียนอะไรก็ไม่รู้ลงไปในกระดาษครับ
เนี่ยมีชูนิ้วด้วย ดูสิ ชูนิ้วหรือว่าลำก็ไม่รู้

แล้วคาอยู่ตรงนั้นเลยนะเพื่อให้ประชาชนที่นั่นได้ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ

ดูไม่รู้เรื่องผมดูไม่รู้เรื่อง
แต่ชาวบ้านที่นั่นเขาบอกว่าเขาดูแล้วรู้เรื่อง
แล้วเข้าใจว่ากำลังสื่อสารอะไรกันอยู่
โหมันน่าจะเป็นพิธีกรรมที่น่าขนลุกเหมือนกันเนอ

ดิฉันพยายามจะวาดรูปตามเขาอยู่

โถ่เอ้ยบอกคุณผู้ชมสิ
ข่าวแบบนี้อะไรที่เราต้องเตือนก็คือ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

แต่ก็จริงคือคราวก่อนที่เรานำเสนอไป
ว่ามีคนเอาชุดสายเดี่ยวกับกางเกงขาสั้นไปถวายเจ้าแม่
ก็เพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าแม่มาบอกเหมือนกันว่าเบื่อชุดไทยแล้ว
ก็เลยซื้อชุดสายเดี่ยวกับกางเกงยีนขาสั้นมาถวาย
คราวนี้คุณป้าท่านเนี้ยก็บอกว่าเห็นอีกสองครั้งด้วยกันก็เลยอย่างที่ว่าแหละ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแล้วก็นับถือกับเจ้าแม่
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่เล่าต่อต่อกันไปก็เลยทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
มาที่บริเวณศาลตรงเนี้ยเยอะ เยอะมาก ที่กบินนะปาจีนบุรี ใช่
แล้วก็ชุดนี่ก็จะมีหลากหลายมากขึ้นตอนนี้ชุดไทยเจ้าแม่โละทิ้งแล้วนะ
เจ้าแม่ย้ายตู้เดี๋ยวต้องซื้อตู้ใหม่ เพราะว่าต้องแม่ต้องต้องมีชุดที่เซ็กซี่เว้าหลัง ค่ะ
บางทีเจ้าแม่เขาอาจจะอยากได้ตู้เก็บเสื้อผ้า